หกสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าจีบ
กำลังพูดถึงลุงลงนะคะนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้เนี่ยแกจะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะ

เกิด ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่าเจอกี่ทีก็เฮฮาตลอด
คือคนมันสดใสคนมันมีพาวเวอร์คุณ

ล่าสุดค่ะไปเจอเจอลุงลงก็อัปเดตถามถ่ายชีวิตกันหน่อยนะคะ
คืออย่างนี้อย่างที่บอกไปปีนี้ลุงลงเขาจะหกสิบแล้วเนาะ
เอ่ยมามันเอาเมื่อตอนหกสิบ
เคยได้ยินพ่อมะพร้าวเนื้อตัน
มันยิ่งมันยิ่งแก่ยิ่งมันจริงคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือยิ่งแก่ยิ่งปังยิ่งฮอตจริง
อันนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะคะคุณผู้ชม
คือลุงเขาเล่าให้น้องรถเบ้นเราฟังว่า

ลุงแกมีละครมีภาพยนตร์มีรายการเล่น
รวมถึงธุรกิจของลุงกำลังไปได้สวย
พี่แจ๊คเคยไปกินอาหารร้านลุงไหม

หมูหันและแกงคั่วหอยขมใครไปต้องสั่ง
นี่แล้วลูกค้าเขาแน่นทุกอาทิตย์เลยนะเธอ

เอาแล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าใครยังไม่เคยลองไป
ก็ลองไปดูกันละกันลองไปชิมละกัน

ลุงลงหกสิบแล้วเราถามลุงลงจะเกษียณหรือเปล่า

ลุงบอกโอ๊ยลุงไม่มีความคิดที่จะเกษียณเลย
เพราะว่าตอนนี้ยังมีรายได้จากงานในวงการอยู่
ส่วนที่ลุงลงปังขนาดนี้ไปมูที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า
งานนี้ลุงบอกตรงเลยว่าลุงไม่ได้มูเตลูนะ
ทั้งหมดทั้งเมืองนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เกิดขึ้นจากเราเองต้องลงมือทำ
เรื่องจริงสุดยอดเลยค่ะไปฟังเสียงลุงลงค่ะ
นักแสดงฟังลุงตรงนี้เตรียมหาธุรกิจของตัวเองไว้ให้ดี
เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดการแสดงอย่างเดียว
ไม่อย่างนั้นจะตายถ้าเราไม่มีงานในในวงการน่ะ
แต่ลุงยังดีที่ลุงยิ่งแก่ยิ่งงานเยอะ
มีหนังมีละครมีรายการเล่นอยู่ตลอดเวลา
ลุงยังไม่หยุดเลยเห็นไหมลุงยังต้องหาครัวลุงเปิด
คุณลุงลงหาน้ำพริกเผามาทำ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักแสดงฟังลุงนะ
ถ้าไม่มีอะไรเลยนะเตรียมตัวเถอะ

สิบ คือไม่เกษียณตัวเองแน่นอนเพราะว่างานยัง เยอะ ป่า

อะไรมันจะรายได้สู้นักแสดง
ใช่ก็ต้องทำไป
ก็ต้องทำไป ยังทำต่อ

เอเนอร์จี้ล้นมากเคยไปเจอนี่แบบว่า
เดินตามแกดิฉันลิ้นห้อยเหนื่อยมาก

แกให้สัมภาษณ์นอกจากแกทำร้านอาหาร

แกบอกว่าแกทำน้ำพริกขายด้วย

ทำน้ำพริกเผาขายด้วยแต่วันนี้เป็นยังไงล่ะ

เลยนะเพราะว่าอะไรเราส่งผู้สื่อ
ข่าวแสนสวยของเราคุณเจอรี่ไป
ไปดูซิว่าเออล้วงเคล็ดลับ

เป็นยังไงบ้าง สดเลยคุณผู้ชม สดเลยเหรอ

เธอไปผัดเป็นไงกระทะยังอยู่ดีไหมเนี่ย ไม่มานี่ไปอยู่ที่

รี่ สาววันนี้เชอรี่ไม่ได้อู้งานนะจ๊ะมาหาลุงรงถึงที่แบบนี้ลุงมาทำอะไรอะ อ้าวก็มาดูสูตรสามชั้นนะสิที่เอาไปผสมกับน้ำพริกไง เอออดใจรอนะจ๊ะเพราะว่ามันอร่อยมาก อื้อหือ

เอาไปใส่กับน้ำพริกไง
เรียบ อืม
น่ากินไหม

ใส่กระปุกส่งทั่วประเทศ
ลุงกินได้ชัวร์เหรอนะคนคั่วน้ำพริกน่ะ เนี่ย

โอ้โหสุดยอดขอโทษนะเมื่อกี้น้ำ

นี่ไม่รู้เลยนะว่าน้ำพริกเผา

คือรู้เลยว่าแบบกินแล้วมันจะฟินขนาดไหน
มันจะหอมมันจะกรอบมันจะกรวบกราบขนาด
โทษนะทั้งถาดขอเอาข้าวเข้าไปคลุกเลยได้ไหม

แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือภาพสดนะคะ

พวกเราด้วย เพราะเราหิวเหลือเกิน เป็นตา ก็นึกว่า ก็ได้แต่ยกมือบอกคุณผู้ชมว่าอย่าไปตีเชอรี่นะ ไม่ใช่คือให้เชอรี่เอามาฝาก
ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศสดๆมาให้ดูกัน
ตอนนี้เลย แหมกวนน้ำพริกสดๆแบบนี้ไม่อร่อยได้ยังไง